สำหรับสถานการณ์ในต่างประเทศต้องจับตาไปที่สถานการณ์ที่ตอนนี้ตึงเครียดมากทีเดียวนะคะ
ในคาบสมุทรเกาหลีค่ะ หลังจากที่เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้จำนวนสองลูกลงในทะเลญี่ปุ่นนะคะ
ทำให้นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นค่ะเรียกประชุมฉุกเฉินพร้อมสั่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ระดมกำลังวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรองค่ะ นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นมีคำสั่งให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ระดมกำลังเพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรองอย่างเร่งด่วน หลังจากที่เกาหลีเหนือค่ะ
ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้สองลูกลงในทะเลญี่ปุ่นเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ก่อนที่จะกำชับให้ภาครัฐของญี่ปุ่นทำงานร่วมกับสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ และประเทศอื่น ๆ อย่างใกล้ชิด
เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทั้งนี้นายชินโซอาเบะได้เรียกร้องให้มีการประกันความปลอดภัยของเครื่องบินและเรือที่อยู่ในพื้นที่
พร้อมทั้งขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งเปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนโดยเร็ว
ความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือในครั้งนี้นะคะทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นจัดประชุมฉุกเฉิน
ซึ่งผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่เห็นตรงกันนะคะว่า ญี่ปุ่นจะต้องแสดงท่าทีที่ชัดเจนในการประท้วงการกระทำของเกาหลีเหนือที่จงใจ
ละเมิดมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งคุกคามต่อความปลอดภัยของเครื่องบินและเรือในทะเลญี่ปุ่นค่ะ
ก่อนหน้านี้กองทัพเกาหลีใต้เปิดเผยนะคะว่าเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้สองลูกลงในทะเลตะวันออกห่างจากชายฝั่งเมืองวอนซานของเกาหลีเหนือประมาณห้าร้อยกิโลเมตร
ขณะที่สัปดาห์ที่แล้วค่ะเกาหลีเหนือก็ได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ลงทะเลตะวันออกรวมหกลูกด้วยนะคะ
ขณะที่เมื่อวานนี้นายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือยังประกาศนะคะโดยอ้างว่า
เกาหลีเหนือประสบความสำเร็จในการย่อขนาดหัวรบนิวเคลียร์
เพื่อที่จะนำไปติดตั้งบนขีปนาวุธได้สำเร็จแล้วค่ะ